กลุ่มชายพวกนี้ได้ใช้เวลาเดินจากแนวชายแดนบริเวณทางทิศทางท้องน้ำที่เราเห็นอยู่ครับ
วางกำลังและซุ่มโจมตีไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ ชาร์จกันนาน สิบห้า นาทีครับ
เบื้องต้นพบของกลางเป็นกระสอบเป้สายรุ้งจำนวน ยี่สิบเอ็ด กระสอบครับ
เจ็ดศพอืดคือเหตุการณ์เนี้ยเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างน่าตกใจสำหรับชาวบ้าน
ซึ่งอยู่รอยตะเข็บนะคะชายแดนไทยพม่าอยู่ที่จังหวัดเชียงราย
ชาวบ้านเขาออกไปหาปลาตามปกติแต่ว่าช่วงที่รออยู่หาปลาอยู่เหลือบไปเหลือบมา
เห็นอะไรลอยอยู่ในน้ำเจ็ดจุดด้วยกันพอไปดูใกล้ใกล้เอามันเป็นศพนี่นะ
ตกใจกันเลยนะคะรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาดูซิ
และที่สงสัยก็คือมันเยอะนะพูดถึงนะคำว่าเจ็ดศพเนี่ยนะคะ
ลอยอยู่ในจุดนี้ได้อย่างไรแล้วมาอยู่ที่จุดนี้ยังไงเนี่ยนะคะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้
ตำรวจสพเกาะช้างได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านก่อนค่ะ
แจ้งตำรวจเข้าไปบอกว่ามีชาวบ้านไปหาปลา
แล้วก็ไปพบศพลอยขึ้นอืดอยู่ในสระน้ำของหมู่บ้าน
ห่างจากแม่น้ำรวกตะเข็บชายแดนไทยพม่าสองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็ไปค่ะ
มีตำรวจมีแพทย์เวรมีทหารหน่วยเฉพาะกิจ
กรมทหารม้าที่สองกองกำลังผาเมือง
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยสยามรวมใจ
เมื่อไปถึงค่ะเป็นไปตามที่ผู้ใหญ่บ้านแจ้งเข้าไป
คือไปเจอศพนะลอยอยู่ในหนองน้ำเนี่ย
กระจายอยู่ตามจุดต่างริมตลิ่ง
กู้ภัยนำร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดขึ้นมาตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ
ทั้งหมดเป็นผู้ชายชุดที่สวมใส่คือเสื้อผ้าค่อนข้างรัดกลุ่ม
รองเท้าผ้าใบแบบเดินป่า

ตามร่างกายไม่พบบาดแผลถูกทำร้ายร่างกายแต่อย่างใด
สภาพศพเป็นการประมาณการเบื้องต้น
ถ้าอืดประมาณนี้แล้วคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวัน
ก็ส่งศพไปให้แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ผ่าพิสูจน์ต่อไปนะคะ
ส่วนผู้ตายเจ้าหน้าที่ตอนที่ไปถึงก็ยังไม่ทราบหรอกว่าเป็นใคร
คาดว่าถ้าเป็นชนกลุ่มน้อยในพม่าหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ก็ตั้งข้อสังเกตหลายอย่างแหละก็จะประสานไปยังทางการพม่าตรวจสอบให้ชัดเจนอีกครั้ง
เพราะต้องตามหาว่าเป็นใครเนี่ยนะคะเจ็ดศพทั้งหมด
ด้านพันธุ์ตำรวจโทสุรพลเพชรพิสิทธิพงศ์ค่ะ
รองผู้กำกับการสอบสวนสพเกาะช้างบอกว่าเบื้องต้น
ข้อมูลก็มีเหมือนกันตำรวจบอกคือเบื้องต้นคาดว่านะ
ผู้ตายจะเป็นกองคารวาลขนยาเสพติดเดินแบบเป้พร้อมชุดคุ้มกัน
เดินทางมาทางชายแดนไทยพม่าประมาณยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ก่อนจะมีการยิงปะทะกับทหารกองกำลังผาเมืองกองทัพภาคที่สาม
ซึ่งการปะทะในวันนั้น ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ก็คือ สี่ วันที่ผ่านมา
ห่างจากจุดที่พบศพประมาณกิโลเมตรกว่า
สันนิษฐานว่าหลังจากยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่
แก๊งขนยากลุ่มนี้วิ่งหลบหนี
จะข้ามแม่น้ำรวกให้ได้ที่มีปริมาณน้ำตื้น

แต่ช่วงที่หลบหนีอาจจะเป็นช่วงกลางคืน
และจุดนี้มันไม่ใช่แม่น้ำรวกซึ่งมันตื้น
แต่มันกลายเป็นอ่างเก็บน้ำลึกสามเมตร

ทำให้จมน้ำเสียชีวิตเจ็ดศพแบบนี้นะคะ
และเหตุที่ยิงปะทะกันที่ตำรวจบอก
เกิดขึ้นช่วงค่ำ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

กันคล้อยผู้บังคับกองร้อยทหารม้าที่สาม
นำกำลังพลหนึ่งชุดค่ะออกลาดตระเวนตามแนวชายแดน
แล้วก็ไปพบกลุ่มชายชะกันไม่ทราบฝ่าย

เดินแบบเป้ห่างจากชายแดนไทยพม่าหนึ่งกิโลเมตรครึ่ง
ตะโกนขอตรวจค่ะแต่กลุ่มคนร้ายเปิดฉากเลย
แล้วก็ยิงปืนใส่กันปะทะกัน
ทำให้ต้องขอกำลังเสริมสนับสนุนอีกหกชุด
แล้วก็ยิงปะทะกันอีกสิบห้านาทีนะคะ
แต่คนร้ายล่าถอยแล้วก็หลบหนีไป
และเข้าตรวจจุดปะทะพบยาบ้ายี่สิบเอ็ดเป้
ค้นดูข้างในยาบ้านับออกมาแล้วนะคะ
ล้านสองแสนเมตรและไอซ์อีกสิบสี่กิโลกรัมค่ะ
นายเชษชัยชมพูงามหัวหน้าสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเชียงรายเนี่ย
คาดว่าเป็นโรงงานผลิตยาเสพติดของกลุ่มว้าเหนือ
และกลุ่มมูเซอร์อย่างไรก็ตามนะคะ
รอผลตรวจชนสูตรอีกครั้งค่ะ